ว่ากันด้วยเรื่องเพื่อนบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านมันจะมีสักกี่ประเด็นกันเชียวเนอะ
เสียงดัง ที่จอดรถหมาอ่า อ่า
ถูกต้องที่พูดมาเนี่ยคืออยู่ในประเด็นปัญหาเพื่อนบ้านหมดเลย
แต่ว่าวันนี้เราหยิบเรื่องเสียงดังมาค่ะ
ถ้าสมมุติเกิดว่าเพื่อนบ้านเขาจะเปิดเพลง
แล้วมันมาสตาร์ทสักตอนประมาณห้าทุ่มพี่เบิร์ต
แล้วมันไปสต๊อปสักประมาณตีสองกว่า
ผมใกล้ตื่นแล้ว ใช่ มันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ทุ่มจะเที่ยงคืนนะคะ อยู่ดีก็เปิดเพลง
ตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะคะ วันที่เก้าพฤศจิกา ดูเขาเปิดเพลงค่ะ
ตีหนึ่งค่ะ ดูบรรยากาศ
ดึกขนาดนี้นะคะ เพิ่งมาเปิดตอนห้าทุ่ม
เช้าวันที่เก้าพฤศจิกาค่ะหกโมงห้าสิบกว่า
ที่จริงเปิดมาตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะ
ว่ากันด้วยเรื่องเพื่อนบ้านที่มีน้ำใจค่ะ

ก็เพลงมันเพราะเพลงมันอยากให้ฟังด้วยไง
อยากฟังใช่ไหม อย่าเลย อยากฟังใช่ไหม
แบบนี้แหละคุณผู้ชมไม่ใช่ทุกคนจะนอนดึกเหมือนกันนะคะ
ถ้ามาเปิดตรงข้าม บ้านพี่ เบิร์ต มาเปิดข้างๆ บ้าน พี่เบิร์ตนี่ไม่ได้ เลยนะห้า ทุ่มจะเที่ยงคืน นะคะอยู่
ตีสองฝ่าเนี่ยจะตื่นมาทำงานอยู่แล้วนะคะ
แล้วนี่คนที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยเสียงในคลิปเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เป็นอดีตประหลัดอำเภอค่ะ คุณขวัญนภาธีรดาพัทรากุลค่ะ
อายุสามสิบสี่ปีเธอถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็บอกว่าดูดูบรรยากาศ
ทุ่มเกือบเที่ยง คืนใช่ไหม เอาตี หนึ่งก็ยัง เปิดอยู่ ดึกขนาดนี้นะคะ เพิ่งมาเปิดตอน ห้าทุ่
อะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ที่หมู่บ้าน แช่ แห้ง ที่อำเภอ เชียงคำ จังหวัดพะเยานะคะ เช้าวัน ที่เก้าพ ฤศจิ กาค่ะหกโมง ห้าสิบกว่า
อะก็จะเริ่มละหัวค่ำจนถึงดึกบางทีก็ดึกไปแบบเกือบจะเช้า
ตัวของคุณขวัญนภาทนมา ทนมาสักพักหนึ่งละ พัก หนึ่งประมาณ ห้าปีคุณผู้ชม ห้าทุ่มจะ เที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้พักใหญ่มาก
ใช่ แรกทำยังไงอะเออช่วยเปิดเพลงเบาหน่อยได้ไหมคะ
คือที่บ้านจะต้องนอนตอนหัวค่ำค่ะแล้วเดี๋ยวเช้ามืดเดี๋ยวต้องตื่นไปขายของละ
ฝั่งนั้นไม่พอใจว่ะเออแทนที่จะเปิดเบาตาดาดาเร่งเสียงขึ้นอีก
เปิดให้มันดังขึ้นอีกค่ะทีนี้คุณขวัญนภาก็เลยบอกว่า
สงสัยต้องไปบอกผู้นำหมู่บ้านแล้วแหละพอไปบอกปั๊บเอ้าก็แก้ปัญหาไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่แค่คุณขวัญนภาที่เดือดร้อนนะเพื่อนบ้านคนอื่นน่ะ
เขาอุ้ยเอือมระอาไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะแต่ไอ้จุดที่แบบฟางเส้นสุดท้าย
ดิฉันจะไม่ทนคุณขวัญนภาบอกว่านี่นี่เวลานี้เลยเวลานี้
แปดพฤศจิกาจำได้ไหมวันอะไรลอยกระทง
ลอยกระทงจนเข้าสู่วันที่เก้าพฤศจิกาตีหนึ่งนี่
เราทำเวลาให้คุณผู้ชมเห็น ลอยกระทงขอหน่อยต่อเนื่อง
พี่เบิร์ตเอ๋ยพี่เบิร์ตเอ๋ยจนถึงตีสองอะเออต่อเนื่องไหวไหมอะคุณผู้ชม
ทีนี้ ตัวคุณขวัญ นภานะ หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะห้าทุ่มจะเที่ยงคืน
โทรเลยนะหนึ่งเก้าหนึ่งพอโทรปั๊บผ่านไปชั่วโมงนึงเงียบ
ไม่ใช่เพลงเงียบค่ะตำรวจเงียบจ้ะ
ทำไมตำรวจยังไม่มาอีกอะบอกไปตั้งชั่วโมงนึงแล้ว
โทรไปอีกรอบนึงอะ ทางตำรวจรับสายบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งสายตรวจเข้ามาดูนะ
ผ่านไปอีกชั่วโมงนึงตำรวจไม่ได้มานะ
แต่ว่าเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านอะสองสามคนมั้งเข้าไปเตือนในเออะเขาถึงยอมปิดอะ
ตัวคุณขวัญนภาบอกว่าอยากให้ตำรวจนึกถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านหน่อย
เพราะว่านอนไม่พอ โอ้เธอไปขายของตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะคนต้องตื่นเช้าถึงบอกไงไม่ใช่ว่าทุกคนจะนอนดึกเหมือนกันหมด
อืม เราก็เลยถามตำรวจ คุณตำรวจเนี่ยประชาชนอะเขาเดือดร้อน
ไปถามสพเชียงคำเลยนะตำรวจบอกว่าอ๋อวันนั้นเนี่ย
ยอมรับจริงกำลังตำรวจไม่พอต้องแบ่งไปดูแลงานเทศกาลลอยกระทงด้วยไง
กลัวคนจะตีกันกลัวจะเกิดเหตุเหตุเหตุร้ายครับทีเนี้ยเดี๋ยวหลังจากเนี้ยนะ
รับปากเลยว่าจะให้สายตรวจไปตรวจดูบ่อยถ้าเกิดเพื่อนบ้านคนนี้เขายังเปิดเพลงเสียงดังอีก
เดี๋ยวจะให้ดำเนินการแล้วแหละแล้วมาตรการเนี่ยก็ไล่ไปจากเบาไปหาหนักอะนะ เออ อืม